มาดูความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าวไป
ก็ให้น้ำเกลือเนี่ยเพิ่มเติมนะคะยังคงต้องพักรักษาอาการอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่ามันก็มีประเด็นขึ้นมาเพราะว่าเรื่องของสาเหตุที่เธอคิดสั้น
คือก่อนหน้านี้ก็มีการชี้แจงจากคณะกรรมการมูลนิธิกู้ภัย
ที่บอกว่าสาเหตุเกิดจากการมีการย้ายโต๊ะแค่นั้นเอง
เธอนั่งอยู่จากข้างในไปข้างหน้าแล้วบอกว่าเธอไม่ยอมย้ายอะไรแบบนี้
ก็เลยทำให้เธอรู้สึกว่าแหมมันอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจ
เกิดจากปัญหาแค่เรื่องนั้นเรื่องย้ายโต๊ะ
แต่สามีของเธอเนี่ยกลับระบุบอกว่าไม่ได้คิดสั้นเพราะสาเหตุนั้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการไปเคลียร์ปัญหากันในที่ประชุม
ซึ่งจะมีการประชุมใหญ่ของมูลนิธิวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้ไปย้อนดูกันหน่อยว่าคลิปภาพเหตุการณ์ตอนที่เธอก่อนที่เธอจะคิดสั้นเนี่ย
เธอได้พูดอะไรในคลิปนั้นไว้ บ้างค่ะ ครับ หนูทำงานเต็มที่หนูอธิบายเหตุผลเฮียก็ไม่ฟัง
พูดมาเลย ตายเป็นตาย
ตายเป็นตายแล้วก็ซดน้ำยาล้างห้องน้ำอึกอึกอึกอึกเข้าไป
คือเธอมีการเอ่ยชื่ออย่างที่แต่ว่าเราก็ให้ได้ฟังเสียงไปเนี่ยนะคะ
เอ่ยชื่อคนที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วเธอก็พูดไปเลยว่าเออ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจากกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็ทางกรรมการมูลนิธิชื่อเฮียซัมที่ถูกระบุชื่อเนี่ย
ก็เลยออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่ทำให้เธอเครียดจนถึงขั้นคิดสั้น
เกิดจากความไม่พอใจที่มีการย้ายโต๊ะทำงานของเธอแค่ตัวเดียว
ตามที่ได้เสนอข่าวไปเนี่ยแหละค่ะ
ครั้งนี้จริงต้องคิดต้องบอกว่าเธอโชคดีมากนะ
ที่สามีเธอมาพบเห็นและช่วยเหลือถูกวิธี
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาด้วย
ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเขาก็เลยไปสอบถามเพิ่มเติมเมื่อเช้าวันนี้
สอบถามไปที่นายนัทพลก่ำโพสามีของเธอนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการเปิดเผยว่าวันนี้แพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาเนี่ย
ต้องให้เลือดสองถุงน้ำเกลืออีกสามถุงกับภรรยา
เพราะเมื่อวานนี้ยังอาเจียนออกมาเป็นเลือดมากพอสมควร
แต่ถ้าพูดถึงอาการโดยรวมเนี่ยสามารถพูดคุยตอบโต้
และรับประทานอาหารได้ตามปกติและถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ยังเหลือต้องนอนพักฟื้นอีกสักระยะก่อน
ส่วนที่นายอภิเชษสันติเศรษฐศิลป์หรือเฮียซัม
คณะกรรมการสำนักงานมูลนิธิที่ถูกภรรยาเอ่ยชื่อในคลิปเนี่ย
แล้วออกมาพูดชี้แจงว่าสาเหตุที่ภรรยาคิดสั้น
เป็นเพราะเรื่องย้ายโต๊ะทำงานตัวเดียว
ทางสามีบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ใครมันจะไปคิดฆ่าตัวตายด้วยเรื่องไร้สาระขนาดนี้นะคะ
สาเหตุที่แท้จริงมันมีหลายเรื่องค่ะสามีเขาบอก
เขาบอกว่ามีทั้งการกันแกล้งมีทั้งการตัดเงินเดือน
ลดเวลาทำงานมีการสั่งย้ายไปฝึกงานที่อื่น
รวมทั้งยังถูกด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง
แต่ตัวเขาก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรไปมากกว่านี้
เพราะเกรงว่าจะทำให้ทางมูลนิธิเนี่ยได้รับความเสียหายไปด้วย
วันพรุ่งนี้ค่ะทางคณะกรรมการมูลนิธิ

ก็จะมีอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยหลายคน
ที่รู้สึกอึดอัดกับพฤติกรรมของคณะกรรมการบางคน

เพื่อชี้แจงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย
เพื่อจะขอให้ทางคณะกรรมการมูลนิธิทั้งหมดได้รับทราบ
แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดต่อไปนะคะ